อันนี้เราใช้คำว่า อิสระ นักแสดง

ได้ได้แล้วค่ะ ค่ะก็จะหมดสิ้น สัญญาอันนี้คือหมดแล้วเลยไหม
ปีนี้ค่ะ อย่างการตกลงตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยคือเรามองไปทางไหนยังไงถึงอยากจะเป็นนักแสดงอิสระ เอ่อ
จริงก็มีการพูดคุยกันกับทางช่องมาสักพักใหญ่

ก็เลยแบบเหมือนตกลงคุยกันแล้วก็
คนก็แบบว่าเออก็เป็นอิสระ
ค่ะ หลายคนค่อนข้างตกใจเพราะเหมือนมินก็เป็นเหมือนแถวแถวหน้าของช่อง ค่ะ เออแล้ว ก็เป็นตัวท็อปมา ทำไมถึงตัด เออมันตัดสินใจ มันตัดสินใจยากไหมมิน เออ
ยากเพราะว่าอย่างคือตัวมินเองก็ไม่เคยคิด
เพราะว่าคือช่องเจ็ดก็เหมือนครอบครัวบ้านก็คือบ้านอะเนาะ
แล้วก็วันหนึ่งถ้าเราจะเติบโตไปในทิศทางไหนยังไง
เราก็รักกันนะคะใช่ก็ไม่ว่ายังไงก็

อันนี้คือเรายอมทิ้งบัลลังก์นางเอก โอ้ยบัลลังก์อะไร
บันลังอะไรไม่มีบันลังอะไรทั้งนั้นแหละค่ะ
ใช่เราก็คนธรรมดาเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ก็อยู่ในวงการ
เออไม่หรอกมันไม่มีอะไรอิ่มตัวทั้งนั้นแหละ
เพราะว่าโลกมันก็ดำเนินไป
แล้วก็อย่างที่เรารู้ว่าโลกมันก็เปลี่ยน
แล้วก็ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนในโลกปัจจุบันก็ออนไลน์ก็มีผลใช่ไหม
ก็อย่างที่เราเห็นกันว่าทุกวันนี้ข่าวก็ยังทำในมือถือ
หรือว่าซีรีส์หรือทีวีต่างอะไรอย่างนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
แล้วก็เราก็ผู้ใหญ่ก็มีการแนะนำกันมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่ามันก็เหมือนถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็สามารถที่จะรับใช้ช่องเจ็ดได้เหมือนเดิม
แล้วก็ทำงานออนไลน์ด้านต่างได้มากขึ้นในแพลตฟอร์มต่างที่เกิดขึ้นค่ะ

ไปจากเดิมเยอะไหมคะหมายถึงว่าแต่ก่อนเราเล่นแต่ละครแล้วจะเป็นในอย่างอื่น
ค่ะก็จะได้เห็นมินในมุมที่หลากหลายมากขึ้นแน่นอนค่ะ
คนจีบเยอะไหมคะพอรู้ว่าเป็นโสดเอ้ยเป็น โสด อิสระ ใช่ โอ้

ตอนนี้ก็มีผู้จัดหลายหลายท่านนะคะแล้วก็มีจากหลากหลายช่องติดต่อมาค่ะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการคัดสรรบท
เนาะพี่เอสผู้จัดการบินก็กำลังดูอยู่ว่าเป็นยังไงอะไรเหมาะสม
อืมตอนนี้ยังไม่มีอะค่ะตอนนี้คือใจเราก็คุยกับช่องแค่ว่าเราเราเราไม่ได้เซ็นต่อ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีที่ไปที่ไหนอะไรชัดเจน
เราก็บอกว่าเราก็คือแค่ไม่ได้เซ็นเราก็เป็นอิสระค่ะ
บอยอะเหรอก็มีคนจิ้นมาตั้งแต่สมัยเข้าวงการ
ก็พอเป็นอิสระก็มีโอกาสที่คนจะจิ้นได้ค่ะ
ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ายังไม่ยังไม่มี
ตัวมินนะมินยังไม่ทราบข่าวเรื่องนี้ยังไม่ยังไม่รู้พี่บอยพี่บอยเป็นยังไงเหมือนกัน
แต่ก็คุยกันก็เจอกันตามร้านทำผมเนี่ยเพิ่งเจอกันไม่นาน
ก็มีส่งบทมาค่ะมีส่งบทมาแต่ว่ายังไม่ได้ยินชื่อพี่บอยนะ
ค่ะ มีการจับพระเอกคนไหนมาให้เราลองดูก่อนไหมคะว่าจะเล่นคู่กับคนนี้ เออ
อันนี้มินยังไม่ทราบเรื่องของตัวพระเอกอะนะคะแต่ว่าเรารู้เรื่องของรายละเอียดบทมากกว่า
ใช่เพราะตอนนี้หลักน่าจะเป็นเรื่องของการคัดสรรบทมากกว่า
เพราะว่าเราก็อยากเติบโตแล้วก็เล่นอะไรที่มันแตกต่างมากขึ้น
แล้วก็อยากให้แฟนที่ติดตามให้กำลังใจมินนะคะ
ก็ได้เห็นมินในพัฒนาการที่มากขึ้นในด้านของการแสดงค่ะ
อย่างบทที่ช่องสามส่งมามันเราดูน่าสนใจยังไงไหม
สนใจทุกเรื่องเลย ตอนนี้บทเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ใช่เป็นไปได้ที่จะเล่นกับช่องสาม

ใช่เพราะตอนนี้คือคำว่าอิสระก็คือรับใช้ได้ทุกคน
แสดงว่าบทที่จะต้องเลือกจะเปิดตัวกับบ้านอื่น มันต้องแรงต้องเผ็ดต้องปังแค่ไหน
มินว่าไม่ได้วัดที่ความเผ็ดนะ เพราะว่าอย่างเราก็เพิ่งเล่นเอ่อเผ็ดๆมาใช่
มินว่ามันเป็นเรื่องของบทบาทที่เหมาะสมมากกว่า

ใจเราที่อยากแบบเหมือนอย่างถ้าเราเพิ่งเล่นเผ็ดๆมาอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้แบบอยากเล่นเหมือนเดิมในในปี
เพราะเวลาเราถ่ายละครเราถ่ายปีละเรื่องอย่างนี้ค่ะ
คือถ้าเราเล่นติดกันเท่ากับเราเล่นแบบนั้นสองปี
สำหรับอาชีพนักแสดงเองก็อาจจะเหมือนอยากสลับสลับไปมามากกว่าค่ะ
มินว่าการแสดงข้อคิดเห็นมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดอะเนาะใช่แล้วเราก็เข้าใจ
คือจริงตัวมินเองก็อยากจะออกมาพูดกับแฟนที่ติดตามมินมาตลอด
แล้วก็อยากจะพูดด้วยความจริงใจแล้วก็เปิดเผยแบบไม่มีกั๊กเลยว่าเราเราเราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ คือในอดีตเราเคยเป็นมายังไงเราไม่เคยลืม แล้วเราก็ขอบคุณไม่มีช่องเจ็ดก็ไม่มีมินในวันนี้ ถามมินว่าวันนี้ใจหายไหมใจหายมากคือวันนั้นที่ไปคุยกับผู้ใหญ่อะก็คือกอดก็ก็แบบน้ำตาคลออะเออก็มันมันเหมือนกับบ้านก็
คือบ้านอะไม่ว่าเราจะไปไหนเราก็ยังเราก็ยังคงรักครอบครัวนี้เสมอแล้วก็ คือมินรู้สึกว่า เราก็ เราก็เติบโตแล้วก็พัฒนาค่ะอืมแล้วก็แล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกัน ใช่ ไม่มีไม่มีใช่เราก็แต่ถามว่าถ้าวันหนึ่งมีก็ไม่เป็นไมีกระแส นั้นมาถึงเราหรือยัง รคือเราก็อยากโอบกอดแฟนคลับเราคือเราก็ยังรู้สึกว่า เราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แล้วก็เคารพเคารพในทุกๆสิทธิ์ที่ที่แบบออกเสียง
เออ ค่ะ ก่อน หน้าที่เราจะหมดสัญญาเหมือนมีข่าวลือว่าเราไปเล่นละครกับว่าวัดศิลป์มันเป็นเหตุหลักไหมคะที่ทำให้เราแบบว่าไม่ต่อสัญญาเพราะเราไม่ได้เล่นละครกับพี่ อ่าใช่เออเรื่องนี้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆก็อยากอธิบายอยู่แล้ว เพราะว่าเออละครเรื่องนี้มันติดต่อกันมาตั้งแต่ต้นปีก็คือปีใหม่ แล้วก็ แน่นอนว่าเราเจอโควิด แล้วก็มันก็หยุดถ่ายทำไปครึ่งปี แล้วก็แบบเหมือนกับคุยอะไรกันเสร็จหมดแล้วลงตัว

โก้สิเป็นน้องที่น่ารักมากก็คือวันนี้ก็ยังก็ยังรักโก้เหมือนเดิมค่ะโก้ก็ยังเล่นติดตลกว่าพี่มินกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็แต่เราก็รู้สึกว่าเออคือบทบาทหรือการสวมหมวกของงานอะมันก็คือต้องดำเนินไปตามบทบาทชีวิตต่างๆแต่ว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวเรายังเหมือนเดิมเรายังจริงใจแล้วก็แบบเคารพ

เขาคำนวณมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เคารพการตัดสินใจแล้วเราก็ได้ได้เลยเพราะยังไงเราก็ผู้ใหญ่สั่งซ้ายไปซ้ายสั่งขวาไปขวาตลอดอยู่แล้วค่ะมิน อ่าณวันนั้นที่พอจดหมายมันออกมาแล้วว่าเราเนื้อหอมมากขึ้นมาเพราะว่าทุกคนพอเป็นนักแสดงอิสระทุกคนจะรีบต้องจอง ตัว คิวเราแน่นมาเปิดสมุดคิวยัง ต้อง รุม อืม ก็เอ่อตอนนี้อย่างที่บอกอะค่ะก็คือ คัดสรรอยู่ ก็คือ ก็คือตอนนี้เข้ามาเยอะจริงๆค่ะเป็นหลายสิบเรื่องเลย มันยากไหมกับการที่พอเป็นนักแสดงมันต้องเปิดตัวแล้วปั้ง
สำหรับมินมินไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลยค่ะสำหรับมินมินอยากที่จะใช้ชีวิตแล้วมีความสุขในกองถ่ายไปทุกๆวัน เพราะว่าการเป็นนักแสดงในวงการบันเทิงอะเวลามันเร็วมาก คือแบบแป๊บๆสิบปี แป๊บๆยี่สิบปี แป๊บๆสามสิบปีแล้วถ้าเราตั้งไว้ที่ที่ตัวเงินหรือความโด่งดังอะไรเงี้ยบางที
แล้วที่ให้มินได้ลองอะไรหลาย ๆ อย่างมากมายค่ะแล้วก็รวมถึงบทบาทที่ได้เห็นพัฒนาการของมินตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนาะ
ก็ขอบคุณช่องเจ็ดนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้การสนับสนุนมินมาตลอด
ก็มินยังยินดีที่จะทำงานกับช่องเจ็ดเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็ขอบคุณแฟนทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วย
แล้วก็อยากจะบอกว่าเข้าใจทุกคนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงในวันนี้ค่ะ
ก็หวังว่าก็จะสนับสนุนมินเหมือนเดิมในอนาคตเนาะ